คุณผู้ชมครับดูเรื่องนี้หน่อยกันแล้วกันนะสลับอารมณ์หน่อย
จังหวัดตราดฮะเขาก็พยายามช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกันอายุสี่สิบสี่คุณเขมมาสอน แกก็หลอนตลอดหลอนว่าคน ค่ะ
จะทำร้ายนู่นทำร้ายนี่นะฮะสุดท้ายเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องตามหากันเพราะว่าใช้โดรนเลยนะฮะ เพราะว่าไปกระโดดคลองนะกระโดดคลองเขาก็หากันข้ามวันข้ามคืนนะครับ หากันข้ามวันข้ามคืนไม่ ค่ะ
ตัว เอาอยู่ดีมีคนไปเจอตัวพาไปส่งโรงพัก พาไปส่งโรงพักเอาหนีอีก
ค่ะ โอ้ทีนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนตอนไหนบ้างนะฮะ
ผู้ชายคนนี้นะครับชื่อเล่นชื่อดำอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
อาชีพเนี่ยเป็นลูกเรือประมงนะนี่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเนี่ยนะฮะ
โดรนหาทางน้ำทางบกนะครับไม่เจอฮะหลังจากคืนยี่สิบสองพฤศจิกายนเนี่ย
ไปซื้อเหล้าขาวมาดื่มแล้วหลอนหลอนแล้ววิ่งกระโดดลงคลองเพชร
ค่ะคลองเพชรตรงนี้นะฮะที่ชาวบ้านเห็นนะครับ
แล้วก็หากันหากันไม่เจอนะฮะสุดท้ายก็เอ้า
โผล่สถานีตำรวจจนได้นะครับหัวหน้าเรือประมงเนี่ยบอกว่า
ก่อนที่ในดำจะก่อเหตุเนี่ยนะฮะก่อนที่จะก่อเหตุเนี่ย
ลงเรือไปหาปลาที่ทะเลด้วยกันแล้วก็หลอนว่ามีคนตามทำร้าย
ในดำกระโดดออกจากเรือกระโดดลงทะเลมาห้าครั้ง
ไปช่วยขึ้นมาได้จับเข้ามาจนถึงฝั่ง
สุดท้ายมากระโดดคลองต่ออีกฮะ
เมื่อคืนผมผมพามาจากเรือ ครับ จะเอาจะเอาให้ญาติเขามารับวันนี้
เมื่อเช้าเขามาญาติเขามาแล้ว ซื้อเหล้า
ข้ามไปซื้อเหล้าร้านค้าเนี่ยให้เขา
ก็เขาบอกว่าโดนตีมาโดนยิงอะ สี่โมงเย็นวันนี้ครับ
หลังจากที่หากันอยู่คืนนึงนะฮะ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวซอย
ตาแชร์บ้านท่าเรือจ้างที่ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดนะฮะ
อยู่ห่างจากจุดคลองสักสามร้อยเมตรบอกว่าไปเจอในดำนะ
ค่ะ แต่เจอตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืนแล้วนะ อืม
แล้วก็หากันทั้งคืนค่ะนะเจอสี่ทุ่มเมื่อคืนในดำเนี่ย
วิ่งมาขอความช่วยเหลือบอกว่ามีคนจะทำร้ายนะครับ
แต่ดูแล้วพูดจาวกไปวนมาก็เลยพาในดำเนี่ย
ไปไว้ที่สพเมืองตราด นะฮะกู้ภัยก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่สพเมืองตราด
ตำรวจบอกว่าอ๋อจริงในดำมาจริงนะ
มีชาวบ้านพามาส่งอยู่แป๊บเดียวก็ เดินหนีหายไปไหนก็ไม่รู้
เจ้าหน้าที่กับกู้ภัยก็เลยต้องหากันอีกรอบนึงก็ยังไม่เจอนะฮะ
ตอนนี้ก็เลยช่วยประชาสัมพันธ์กันหน่อยครับผู้ชายคนนี้นะครับ
ชาวบ้านแถวตราดนะฮะหากใครพบเห็นเบาะแสแจ้งสภ.เมืองตราด
หรือว่าแจ้งกู้ภัยที่นั่นก็ได้นะครับกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด
เพราะว่าไปไหนก็ไม่รู้นะนายจ้างเขาก็เป็นห่วง
ว่าจะไปเกิดอะไรยังไงขึ้นหรือเปล่านะครับ